คุณผู้ชมฮะวันนี้เราสามคนเนี่ยเป็นผีอะไรนะ
อันนี้แม่นาคอันนี้ผีจีน

หรือเปล่าไม่แน่ใจ อ่านออกอากาศไม่ได้
ก็ผู้หญิงเขาเห็นอะไรดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กอยู่ในผ้าห่มอะ
ดุ๊กดิ๊กเอ้ยตัวอะไรอะ แล้วอะไรอะ วันนี้
เป็นภารกิจจับงูนะคะ

อันใดหัววะ
แม่นบ่เฮ้ยหัวหัวจะใส่
ไม่ใช่ผีผ้าห่มคุณผู้ชม อุ้ย
งูผ้าห่มฮะสาวคนนี้ใจเด็ดจริง
เห็นงูมันขดตัวอยู่เอาผ้าห่มคลุมจับไปเลยฮะ
แล้วเธอจับไปปุ๊บพี่น้ำแข็ง
พอเพิ่งนึกขึ้นได้เฮ้ยต้องจับที่หัวนี่หว่า ต้องจับ หัวก่อนนี่หว่าเอาแล้วจับหางเหรอ
คือถ้าจับหางเนี่ยนะหัวมันก็แว้งมากัดได้ เออใช่
คราวนี้เลยยุ่งกันใหญ่เลยทีนี้คุณผู้ชมเธอไม่รู้ว่าไหนหัวไหนหางครับ
ผ้าก็คุมไว้แล้วด้วยจะดูก็ยากอีก
จะไปแอบจ๊ะเอดูก็ไม่ได้เดี๋ยวมันงับเอา
กับคนเดิมก็ไม่ได้เหมือนกันสาวเจ้าของคลิปชื่อว่าคุณจ๋อมแจ๋ม
ต้องยกนิ้วให้เพราะเธอไม่ใช่ไม่ใช้บ่วงจับคล้องคองูเหมือนคนอื่นนะ
เอาผ้าห่มหนาๆนี่แหละมาตะคุบจับไว้เลย
ไปชมคลิปตอนปล่อยกันดีกว่าคุณผู้ชมว่าลำบากเท่าตอนจับหรือเปล่าฮะ

บอกว่าน่าจะเป็นงูสายม่านหรือ
ที่ไม่มีพิษครับเขาก็เลย กล้าจับ แต่เขา ก็เตือนนะอย่าไปลอกเลียนแบบเลย ค่ะอืมอ๋อ
ครับ อย่าเสี่ยง เลยโดยเฉพาะเด็กๆครับอย่าไปนึกว่าง่ายอย่าไปนึกว่าง่ายแล้วมาทำตามนะ
ไม่ได้เดี๋ยวไปเจองูมีพิษมันจะกัดเอาได้ครับมันจะทะลุผ้าห่มมาแบบนี้นะ
เมื่อวานเมื่อวานไปบ้านพ่อ จังหวะโป๊ะเช๊ะมากเลย
ทำไมคะ อ่า เราอ่านข่าวมาเยอะ แล้ว เออ งูเข้าบ้าน แน่นอน ไปจับ เองเลย แน่นอน
กู้ภัยอยู่ไหน เฮ้ยแต่เป็นงูเหลือม งูเหลือมเออแต่ว่าตัวไม่ใหญ่มาก
ก็อย่าไปเสี่ยงอย่าไปกล้าเสี่ยงต่อให้เราอ่านข่าวมาเยอะแค่ไหนก็ตาม
นี่พี่จะเล่าแค่นี้แล้วผ่านเลยเหรอ ก็ไม่บอก
พี่ไม่มีบ้านเล็กทงบ้านเลขที่งูยาวเท่าไหร่หรืออะไรเลยเหรอ?
บอกไม่ได้บอกไม่ได้เจ้าหนี้เยอะ
ทับยี่สิบหก อืมโอเคนะ